ไปดูอีกหนึ่งอาชีพครับที่เขาบอกว่ากำลังจะศูนย์หายไป

ก็ต้องมีคนมาสืบทอดต่อกันนะครับ

ประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวคอหัก
พาไปเลยครับที่จังหวัดสตูนครับ
นี่ครับไปเจอกับนายสุริยาชูวิจิตรนะครับ
เป็นชาวบ้านตำบลควนกาหลง
อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนครับ

การแกะหนังตะลุงหนึ่งในสองรายนะ

ตนเองสืบทอดอาชีพนี้มาจากคุณพ่อ
ก็คิดว่าอาชีพแกะหนังตะลุงนั้น

มันก็อาจจะศูนย์หายไปอย่างแน่นอน

ต้องใช้สมาธิแล้วที่สำคัญนะ
หากไม่มีใจรักแล้วก็ทำไม่ได้หรอก

ละเอียดจริงแล้วหนังนั่นเหนียวหนาแข็งอะ ใช่แล้ว

มีแค่เขาคนเดียวครับที่รัก

อาชีพนี้นะครับต้องมีการครอบครูก่อนนะ

เพราะว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ใช่แล้วครับ
เป็นอาชีพที่มีครูแล้วก็มีความขลังด้วย

วิธีการทำครับเขาก็เล่าให้ฟังแบบคร่าว
แบบนี้ว่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะ

หลากหลายขนาดแล้วก็มีเขียงแกะ
เขียงตอกมีดแกะลาย
และหนังโคหนังกระบือ

ตกก็ตากไม่ได้ ก็ต้องรอวันต่อไปอ๋อ

ใช่แล้วครับมันต้องแห้งที่สุดจริงนะครับ
ส่วนลายที่แกะก็จะมีลายนางฟ้า

ลายว่าวควายก็มีแล้วก็มีลายเทพฮนุมานลิงครุฑอะไรแบบนี้
ตัวหนังตะลุงต่างก็มีหลายขนาดนะครับ
นี่เขาบอกว่าจะมีการแบ่งเป็นสองแบบด้วย
ก็คือหนังขัดแล้วก็หนังขนนะครับ
แกะลายนั้นบางครั้งต้องใช้จินตนาการ

แล้วแต่ละครับว่าต้องการแกะออกมาเป็นรูปอะไร
เขาไม่ได้มีการร่างและวาดออกมาก่อนนะ
เขาแกะจากความชำนาญเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแต่ละอันมันจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป

มันจะมีแค่ชิ้นเดียวในโลกพูดง่ายเลย

ถูกต้องครับแล้วก็ราคาของภาพแกะหนังนั้นก็
ตัวใหญ่จะอยู่ที่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะแล้วแต่ความประนีตความละเอียด
จะอยู่ที่สักประมาณสองร้อยห้าสิบบาท

แล้วถ้าอยากได้ตัวเล็กที่แบบเป็นพวงกุญแจ

จะอยู่ที่สัก สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
ที่บ้านนี้ฉันมีนะพวงกุญแจที่เป็นหนังตะลุง

ส่วนภาพแกะหนังตะลุงที่สำเร็จจะอยู่ที่ตัวสัก ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท

ขนาดประมาณนี้นะสูงประมาณนี้อย่างนี้

มาณนั้นก็แล้วแต่ลายด้วยแล้วแต่ความยากด้วย
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับที่จังหวัดสตูน
ก็ไปแวะซื้อกันได้นะครับมาเป็นของฝากให้กับคนที่คุณรัก
นี่แบบนี้ครับนี่เป็นลายแบบพวงกุญแจก็มีอย่างที่น้องใบตองบอก
คุณมีอยู่ที่บ้านใช่ไหม มีเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นพวงกุญ
เป็นที่ขั้นหนังสือเยอะแยะมากมายเลย
เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับของที่เป็นอัตลักษณ์ของคนไทยนั่นเอง
เด็กรุ่นหลังจะได้รู้จักว่าการทำหนังตะลุงเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงมันมีความยากง่าย